ประกาศผลโหวตไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพัน
ศิลปินไทยแห่งปี สนับสนุนโดยเบอร์ดี้
ได้แก่ มิลลิ ต้อง
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง

เบอร์บงเบอร์เบิลที่ทำให้หนูได้รับรางวัล

จากนะคะไทยรัฐที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ
ก็ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ
มีอะไรก็ตักเตือนกันได้เหมือนเดิมเสมอมาเสมอไป
เนาะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ทำให้หนูได้รางวัลนี้นะคะ

ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สอง